เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาต้องบอกว่าเป็นสามีสุดโหดนะครับ
ต้องการจะไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยาซึ่งจะเลิกรากันไป
แต่ว่าไม่สำเร็จนะฮะใช้มีดที่เตรียมมา
เป็นมีดที่ทำมาจากกระดูกสัตว์นะครับ
เป็นมีดอาคมลงยันแล้วเหมือนเป็นการทำคุณสัยเอาไว้
แล้วก็จะสะกดวิญญาณของผู้ตาย
จ้วงแทงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตค่ะ
ที่ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันครับ

ตำรวจสพเมืองพัทยาเข้าจับกลุ่มนายบุญเลิศขุนหมื่น

หลังก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงนางสาวสุดใจรอดมณี

เหตุเกิดขึ้นภายในซอยสำนักกรมที่ดินซอยหก
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
หลังก่อเหตุไม่นานตำรวจตามรวบตัวนายบุญเลิศไว้ได้
ขณะเตรียมหลบหนีออกนอกพื้นที่
แต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาคือมีดความยาวหนึ่งฟุต
ด้ามจับทำมาจากวัสดุคล้ายกระดูกสัตว
ที่ใช้ก่อเหตุมีลักษณะคล้ายมีดหมอลงอาคม
มีการร่ำลือกันว่าอาจเป็นมีดลงอาคมศัยศาสตร์มนต์ดำ

ส่วนชนวนเหตุพันตำรวจเอกเขมรินพิสมัย
ผู้กำกับการสพเมืองพัทยาเปิดเผยว่า
ผู้ก่อเหตุได้มาตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยา
คือนางสาวสุดใจแต่ไม่สำเร็จ

ฝ่ายชายขายที่ดินในจังหวัดกาญจนบุรี
ได้เงินมาประมาณ แปดหมื่น บาท
แล้วทั้งคู่ก็เลิกรากันไป
วันเกิดเหตุนายบุญเลิศตามมาหาผู้ตายที่บ้าน

แต่ผู้ตายไม่ให้จึงทะเลาะและมีปากเสียงกัน
จากนั้นผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
โดยมีนายบุญเลิศขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้ตายมาบนถนน
ทันใดนั้นนายบุญเลิศได้ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้า

จากนั้นก็คว้ามีดลักษณะคล้ายมีดหมอลงอัคระอาคม
จ้วงแทงผู้ตายแล้วหลบหนีไป
ซึ่งมีดที่ใช้แทงจากการตรวจสอบผู้การสพเมืองพัทยายืนยัน
ไม่ใช่มีดหมอผีมนต์ดำสะกดวิญญาณอะไร
แต่เป็นมีดพกธรรมดาที่ซื้อมาจากพระในจังหวัดกาญจนบุรี

คล้ายกับกรณีหลวงพ่อมอบพระเครื่องหรือตะกุดก็เท่านั้น
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ขายที่ดินนะครับแล้วเงินเนี่ยก็อยู่กับผู้ตาย
นะครับขายที่ดินได้แปดหมื่น นะครับคราวนี้เลิกรากัน ครับ
ผู้ก่อเหตุก็เลยมาขอเงินสักจากจะขอเงินจากผู้ตายเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท

แล้วก็ไม่ได้มีการจานอัคระอะไรไม่มีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นว่า จงใจจะต้องเอามีดที่มีอาคมมา
เพื่อให้มันเกิดประเด็นอะไรไม่ใช่ว่าจะต้องมาอะไรนะฮะเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์
ส่วนเรื่องของคดีนายบุญเลิศยอมรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองและทางสาธารณะ
ในส่วนของผู้เสียชีวิตล่าสุดทางญาติได้นำศพนางสาวสุดใจ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขามะกอกจังหวัดชนบุรี

ซึ่งผู้ตายเสียชีวิตไม่อาจหวนกลับเพียงเพราะปมเรื่องเงินตัวเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน